เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทย
ที่ประชุมใหญ่ขององค์การสหประชาชาติ
ได้มีการลงคะแนนเพื่อที่จะเลือกสมาชิกไม่ถาวร
ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
ซึ่งไทยก็ได้มีการเสนอตัวเพื่อเข้าชิงตำแหน่งนี้ด้วย
ซึ่งผลของรอบแรกนั้นประเทศที่ได้ไปอย่างแน่นอนแล้ว
ในรอบที่ หนึ่ง ก็คือเอธิโอเปียโบลิเวียแล้วก็สวีเดน
ส่วนไทยที่ลงสมัครในโคต้าของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
เนื่องจากว่าคู่แข่งก็คือคาซักสถาน
ทั้งไทยและคาซักสถานไม่มีใครได้คะแนนถึง สอง ใน
จึงจะต้องมีการลงคะแนนเป็นรอบที่สอง

คาซักสถานได้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม เสียง
ในขณะที่ประเทศไทยได้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด เสียงนะครับ
ซึ่งคณะสมาชิกไม่ถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
จะมีบทบาทสำคัญในการทำงานร่วมกับ ห้า ชาติมหาอำนาจนะครับ
ในการที่จะดูแลในเรื่องของสันติภาพและความมั่นคง
ซึ่งที่ผ่านมาระหว่างการหาเสียงทั้งไทยและคาซักสถาน
ถือว่าเป็นคู่แข่งที่อาจจะมีโอกาสได้รับเลือกใกล้เคียงกันมาโดยตลอด
แล้วก็มีแต่ว่านักวิเคราะห์ก็มองว่าสถานการณ์ทางการเมือง
และปัญหาด้านสิทธิมนุษยชนของทั้งสองประเทศ
ก็ถูกจับตาว่าจะมีผลต่อการได้รับเลือกหรือไม่
โดยบทความของนายคาริมลาฮิตจี
ประธานสมาพันธ์เพื่อสิทธิมนุษยชนสากล

ฝรั่งเศสระบุว่าการพิจารณาเรื่องสิทธิมนุษยชน
ไม่เคยเป็นปัจจัยสำคัญของการเลือกสมาชิก
คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับ
รายงานอ้างอิงเจ้าหน้าที่ทูตของยุโรปที่ประจำการในประเทศไทย
ซึ่งเคยทำงานกับสหประชาชาติที่ระบุว่าการเลือกตั้ง
ประเทศใดเขาเป็นสมาชิกในหน่วยงานต่างของสหประชาชาติ
มักจะถูกกำหนดด้วยการต่อรองผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน
ในการลงคะแนนเลือกประเทศที่ลงคะแนนเสียงให้ในครั้งนี้
ขณะที่ระดับประชาธิปไตยและสถานการณ์สิทธิมนุษยชน
ไม่ใช่เป็นประเด็นที่ถูกพิจารณาเสมอไป
ซึ่งตอนนี้อย่างภาพที่เห็นในขณะนี้
สมาชิกก็จะต้องลงคะแนนอีกเป็นรอบที่สอง
ซึ่งก็คาดว่าภายในคืนนี้น่าจะรู้ผลนะครับ
ว่าระหว่างไทยกับคาซักสถาน
ใครจะได้เข้าไปเป็นสมาชิกไม่ถาวรของคณะมนตรี
ความมั่นคงแห่งสหประชาชาติครับ